ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำเรื่องของพรานเก่งได้ใช่ไหมครับ
พรานเก่งพรานป่าวัยสี่สิบเอ็ดปี
เขาเชี่ยวชาญการเดินป่ามากโดยเฉพาะป่าในพื้นที่บ้านนะฮะ
ป่าเขาหนองน้ำเขียวเขาชมพู่ที่จังหวัดชนบุรี
แต่พรานเก่งเข้าไปในป่าแห่งนี้แล้วหายไปตั้งแต่สิบห้าสิงหาคม
ก็เริ่มตามหากันตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมพรานเก่งคนนี้นะครับ
หากันหลายวันนะ เราก็เคยลงพื้นที่ตามภารกิจในการค้นหาของเจ้าหน้าที่ไป ค่ะ
มีบางช่วงที่เจ้าหน้าที่ก็ยุติการค้นหาบ้าง
แต่วันนี้หาต่อนะฮะหาต่อนะฮะ
ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวเองบางทีก็ไปถามหมอดูร่างทรง
หรือว่าบุคคลที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านการดูอะไรต่าง
บางคนก็บอกว่าโอ๊ยไม่อยู่หรอกในป่าเนี่ย
ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้
มีปัญหาอะไรยังไงกันหรือเปล่ากับทางบ้านเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายวันนี้เจ้าหน้าที่ที่ยังหาอยู่เนี่ย
แจ้งมาทางครอบครัวของพรานเกร่งนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเจอแล้ว แต่ในสภาพที่พรานเก่งเสียชีวิตแล้ว
คือศพที่ไปเจอเนี่ยลักษณะเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว
ก็คือคงเสียชีวิตมาหลายวัน
แต่เสื้อผ้าที่ยังติดอยู่นี่ฮะ หรือว่าอาวุธปืนที่ตกอยู่ด้วยเนี่ย
ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ญาติพี่น้องภรรยาที่อยู่ข้างล่างดูเนี่ย
เขายืนยันเลยว่านี่คือชุดของพรานเก่ง
เอาเป็นว่าเจอแล้วนะครับแต่เสียชีวิตแล้วนะครับ
นายเสน่ห์เฟื่องฟูอายุสี่สิบเอ็ดปีหรือว่าพรานเก่ง
รานเก่งที่เข้าไปหาของป่าที่เขาหนองน้ำเขียวเขาชมพู่
ที่จังหวัดชนบุรีตั้งแต่สิบห้าสิงหาคมแล้วก็หายไปเลย
ขาดการติดต่อไปเลยติดต่อไม่ได้เลยไม่ออกมาเลยนะครับ
ทางครอบครัวไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็เริ่มค้นหากันตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นมา
วันนี้ตำรวจสพคลองกิว ที่ไปหานะฮะในพื้นที่เนี่ยนะครับ
อาสากู้ภัยอีกหลายชุดนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วยชาวบ้านด้วยร้อยกว่าคน
แบ่งกันหาสามทีมนะครับมุ่งหน้าไปสู่บริเวณหน้าผาโกรกตารวยด้วย
นี่เป็นจุดที่เป็นพื้นที่สีแดงจุดอันตรายนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็สงสัยที่สุดเหมือนกัน
คาดว่าจะมาแถวนี้หรือเปล่าตกเหวตกเหวลึกตกหน้าผาหรือไปโดน
ปืนผาหน้าไม้ปืนผูกอะไรของชาวบ้านหรือเปล่า ของพรานคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
แต่ก็หากันไม่เจอมาตลอดนะครับความลึกตรงนี้สองร้อยเมตร
เนื้อที่เป็นร้อยไร่ แล้วก็มีชุดทีมประดาน้ำด้วยนะครับ
ไปหาในจุดที่สงสัยอีกสี่ทีมตามแหล่งน้ำใกล้เคียงแถวนั้นนะครับ
เพื่อหาสิ่งของหาอาวุธที่คาดว่าอาจจะเป็นของพรานเก่งที่ศูนย์หายก็ได้
ในที่สุดครับ ชุดค้นหาวันนี้ก็มีชุดหนึ่ง ที่เขาไปเจอศพมนุษย์
ซึ่งคาดว่าจะเป็นพรานเก่ง อยู่ที่โกรกยายจรนะฮะ
อยู่ในพงหญ้าสูงประมาณหน้าอกนะครับห่างจากศูนย์อำนวยการค้นหาที่อยู่ด้านล่าง
ประมาณสามกิโลเมตรนี่ฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่หากันบอก
โอ้โหไม่เจอร่องรอยอะไรเลยวันนี้เจอครับท่านผู้ชมครับ
เป็นพงหญ้าสูงประมาณหน้าอกนะครับ ห่างจากด้านล่างที่เป็นศูนย์อำนวยการเนี่ยสามกิโลเมตร
แล้วทีมชุดค้นหาที่ไปเจอเนี่ยนะฮะที่ไปเจอศพของพรานเก่ง
มีน้องชายพรานเก่งอยู่ด้วยนะครับ ชื่อว่านายสนอเฟื่องฟู
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่านี่คือศพของพรานเก่งพี่ชาย
คือศพเนี่ยสภาพเน่าหมดแล้วเหลือแต่กระดูกแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ทำไมน้องชายหรือว่ายาดที่อยู่ข้างล่างที่เห็นภาพเนี่ยถึงเชื่อว่าคือพรานเก่ง
ก็เพราะเสื้อผ้ายังอยู่ เสื้อผ้าชุดที่พรานเก่งใส่เป็นชุดสุดท้าย
ก่อนจะเข้ามาหาของป่าแล้วหายตัวไปสิบห้าสิงหาคม
ถ้านับถึงวันนี้ที่เจอศพเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ได้รับการยืนยันจากญาติญาติว่านี่คือพรานเก่งจริง
หลักฐานที่เจอเนี่ยนะฮะ นอกจากกระโหลกศีรษะมนุษย์แล้วโครงกระดูกของมนุษย์แล้วเนี่ย
ก็มีชุดที่พรานเก่งใส่มาเป็นชุดสีเขียว มีรองเท้าบูธ เป็นบูธยางสีดำทั้งสองข้าง
แล้วที่ศพนะฮะแม้จะเหลือแต่กระดูกเนี่ยแต่มีรอยกระสุนปืนทะลุ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะฮะ
อยู่ที่รองเท้าบูธยางสีดำสองข้าง มีปืนลูกซองยาวของพรานเก่ง
โคนขาขวามีเชือกสะพายปืนรัดเอาไว้อยู่
นี่ฮะหลังจากเจอศพนะครับทีมแพทย์โรงพยาบาลชนบุรีตำรวจด้วยชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
ก็ขึ้นไปจุดที่พบศพซึ่งจากด้านล่างขึ้นไปเนี่ยประมาณสามกิโลเมตร
ก็ไปตรวจสอบนะครับพบว่ามีรอยกระสุนปืนที่รองเท้าบูธทั้งสองข้าง
มีเชือกสะพายปืนมัดที่โคนขาขวา ก็เลยสันนิษฐานว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าวันนั้นที่เข้ามาหาของป่าเนี่ยสิบห้าสิงหาคมนะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าพรานเก่งจะขึ้นมาถึงตรงจุดนี้ในวันไหนนะ
แต่เชื่อว่าก็คงภายในไม่กี่วันหลังจากสิบห้าสิงหาคมเข้ามานี่แหละนะครับ
หรือไม่ก็วันนั้นนั่นแหละ พอมาถึงจุดนี้เนี่ยนะฮะ
พรานเก่งคงจะมาหาล่าสัตว์หรือว่ามาหาของป่า
แล้วเดินไปเตะปืนผูก ปืนผูกเนี่ยเป็นอาวุธปืนที่พรานป่าล่าสัตว์
เขาจะติดเอาไว้เขาจะผูกเอาไว้ก็คือขึงเชือกกับไกลปืนเอาไว้
แล้วเวลามีสัตว์มันเดินมาเตะเชือกเนี่ย ไกลปืนมันก็จะเหนียว
ก็จะลั่นกระสุนออกมาทันทีก็จะโดนสัตว์นะแต่ทีเนี้ยคนที่ไม่รู้ว่ามีปืนผูกอยู่แล้วมาหาของป่ามาเดินป่าเนี่ย
ถ้าดูกันไม่ดีสังเกตกันไม่ดีแล้วโดนเข้าไปเนี่ย
ก็โดนกระสุนปืนนะฮะถ้าโดนจุดสำคัญก็เสียชีวิตแน่นอนนะครับ
ปืนผูกปืนนี้เนี่ยคงมีคนเอามาผูกเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากพรานเก่งเดินไปเตะเชือกปืนผูกเข้ากระสุนปืนก็พุ่งเข้ามา
แล้วตามร่องรอยคือนี่ฮะรองเท้าบูธทั้งสองข้างของเขาเนี่ยฮะ
มันมีรูกระสุนปืนอยู่นะครับเข้าขาทั้งสองข้างนะครับ
เชื่อว่าพรานเก่งคงพยายามโทรศัพท์หาภรรยาแล้วล่ะ
ในวันที่สิบห้าสิงหาคมเนี่ย แต่อาจจะไม่มีสัญญาณหรือโทรไม่ติด
ติดต่อไม่ได้ก็แล้วแต่ก็เลยไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพรานเก่ง
แล้วโดนที่ขาด้วยนะฮะ ขึ้นมาสามกิโลจากจุดข้างล่างที่เป็นจุดอำนวยการเนี่ย
ก็คงจะลงไปไม่ไหวหรือยังไรก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ภรรยาตอนนั้นไปแจ้งความแจ้งกู้ภัยให้ช่วยหานะฮะหลังจากที่สามีเข้ามาตั้งแต่สิบห้าสิงหาคม
แล้วติดต่อไม่ได้สิบเจ็ดสิงหาคมก็เริ่มปฏิบัติการค้นหา
ส่วนวันนี้ฮะหลังจากรู้ข่าวนะครับว่าเจอศพพรานเก่งแล้วเนี่ย
ภรรยาเองปกติก็อยู่ติดตามการหาสามีตลอดตรงนี้นะ
วันนี้ภรรยาเนี่ย เดินทางกลับไปบ้านที่ชัยนาธนะครับ
ตอนนี้รู้ข่าวแล้วกำลังจะมานะครับศพพรานเก่งตอนนี้ถูกลำเลียงลงมาแล้วนะครับ
ไปอยู่ที่สพคลองกิวนะครับที่ชนบุรีเดี๋ยวจะต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้จะส่งมาเลยนะฮะจะส่งมาโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ที่กรุงเทพนะครับเนี่ยฮะตอนลำเลียงลงมานะครับ
ทีนี้เนี่ยภารกิจในการค้นหาพรานเก่งเนี่ยมีมีตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้ามานะคะ
จนกระทั่งพบศพช่วงบ่ายหนึ่งในทีมค้นหาก็คือ
ค้นหามาตั้งแต่ต้นแหละนะคะ พ่อของพรานเก่งด้วยนั่นค่ะนักข่าวของเรานะคะ ครับ
ก็ไปด้วยค่ะ ใช่ค่ะ คุณวิมลวันธรรมพักดี
คุณพ่อชื่อว่าคุณประสงค์เฟื่องฟูอายุหกสิบสองปีนะคะ
คุณพ่อเนี่ยนักข่าวของเราคุณพิมลวันบอกว่าลักษณะคืออ่อนล้ามากแล้วอะค่ะ
เพราะว่าค้นหากันตลอดทั้งวันประกอบกับว่าฝนก็ตกลงมาด้วย
ทำให้เส้นทางในการเดินค่อนข้างยากลำบาก
เราก็ถามคุณพ่อประสงค์นะบอกว่าดีใจไหมคุณพ่อที่พบศพลูกชายแล้วนะคะ
คุณพ่อบอกว่าก็ดีใจนะที่พบแม้ว่าจะพบเป็นศพนะคะ
อย่างน้อยเป็นการตอบคำถามที่มันยังคงคาใจได้ว่า
พรานเก่งเนี่ยหายไปไหนหลังจากนี้ก็จะเตรียมนำร่างของพรานเก่ง
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ถามคุณพ่อต่อบอกว่าเอ๊ะตอนที่ลงจากเขาเนี่ยเห็น
คุณพ่อไปพูดอะไรกับศพของพรานเก่งสักอย่างคุณพ่อบอกว่าก็บอกเขา
บอกว่าให้กลับบ้านเรานะใกล้ถึงบ้านแล้วบอกแบบนี้มาตลอดทางค่ะ
คุณพ่อ บอกว่า อย่างน้อยเนี่ย
ก็ดีใจนะที่ได้พบศพลูกนี่ค่ะ เราไปคุยกับอีกหนึ่งคน
ก็คือน้องชายของพรานเก่งนายสนอเฟื่องฟูบอกว่า
เรื่องของคดีให้ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอน
ตอนนี้พบศพพี่ชายแล้วรู้สึกโล่งใจหลังจากเห็นสภาพศพ
ก็เอาจริงนะไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
อีกหนึ่งคนที่เราพูดคุยด้วยเป็นคนแรกที่ไปพบศพ
นายชะโลธรเนื่องจำนงเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขตเขาเขียวเขาชมพู่
หรือชาวบ้านเรียกว่าป่าไม้เบิร์ตนะนี่ท่านนี้ค่ะ
เล่าวินาทีพบศพบอกว่าขณะนั้นได้รับภารกิจ
ให้ค้นหาอีกเส้นทางหนึ่งแต่ปรากฏว่าฝนมันตกลงมา
ก็เลยมีการเปลี่ยนเส้นทางการค้นหาจนกระทั่งเดินมาจนถึงสามแยก
ตอนนั้นยืนตัดสินใจอยู่นะว่าจะไปทางไหนดี
สักพักหนึ่งได้กลิ่นศพเนี่ยโชยมาก็เลยสืบจากกลิ่นนี่แหละค่ะ
เดินตามกลิ่นไป จนกระทั่งไปพบศพ
ตอนนั้นก็ยังไม่มั่นใจนะว่าซากศพตรงหน้าเนี่ย
เป็นซากศพมนุษย์หรือเป็นซากของสัตว์
เพราะตอนที่ไปพบเหลือเพียงเหลือเพียงแต่กระดูกแล้วอะค่ะ
ชิ้นส่วนอื่นเนี่ยลักษณะคือเหมือนถูกสัตว์รุมทึ้งไปแล้ว
ป่าไม้เบิร์ตบอกต่อบอกว่ารู้สึกดีใจที่ภารกิจในการค้นหา
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีดีใจกับครอบครัวพรานเก่งด้วย
ที่ได้พบศพพรานเก่งนะคะ
ก็จะได้ไปทำพิธีต่อนะเพราะว่ามันคาใจมาหลายวันแล้ว

กลางเดินกลาง ทางไม่ดี ก็คือสบายใจขึ้นเนาะ ก็ดีดีใจที่ได้เจอแต่ก็เสียใจที่เขาเป็นอย่างนี้ครับ
เราก็คาใจว่าเขาไปอยู่ไหนแน่อะไรอย่างนี้ เรื่องของคดีก็ให้ตำรวจเขาดำเนินการ

ติดใจการเสียชีวิตไหม ทิศกลับบ้านทิศ ขึ้นรถนะทิศ ทิศขึ้นรถกลับบ้านนายเสน่ห์พ่วงภูขึ้นรถครับ นายเสน่ห์พ่วงภูทิศขึ้นรถทิศ รถนี่คันนี้เลย เรียกพี่ขึ้นรถกลับบ้าน เก่งขึ้นรถขึ้นรถเก่ง มาขึ้นรถกลับ บ้านอาทิตย์ขึ้นรถ ทิศ มาขึ้นรถทิศ พอที่เลยค่ะขอบคุณค่ะ เอาผ้าหรือเอาวางครับ พอเรียกพอเรียก ออกไปไหน

ครับแล้ววนก็วนวนไปวันนี้คันได้กลิ่นกันครับ

มาแล้วก็หายครับ ใช่ เราก็เลยเดินตามกลิ่นไป

ไปดู

ข้างบนไม่มีขาอยู่ขาอยู่ครบครับ ค่ะ ศีรษะอยู่อีกที่หนึ่ง เห็นในภาพเนี่ยก็คือเหมือนกับมีการเอา

ใช่ครับ เพื่อที่จะรักเหมือนห้ามเลือดอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจจะโดนยิงหรืออะไรหรือเปล่า
นี้ไม่แน่ใจครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงที่ตามหาพรานเก่งกันอยู่เนี่ย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีเคยมาช่วยดูให้
ครอบครัวไปเชิญนะฮะที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านผู้ชมก็ถามเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะแล้วหมอปลาว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนั้นหมอปลาบอกว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นแหละแต่คงไม่ได้อยู่บนเขาหรอก
อยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
วันนี้เราไปคุยกับหมอปลามาแล้วเดี๋ยวท่านรอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอฟังว่าหมอปลาว่ายังไงนะครับมาดูทางตำรวจก่อนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ภูมิกับการสพคลองกิวเจ้าของพื้นที่นะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ขึ้นไป พิสูจน์หลักฐานต่างตอนที่เจอศพด้วยนะฮะ
บนเขาชมพู่นะครับ บอกว่าสภาพศพของพรานเก่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันน่ะหรือมากกว่านั้นน่ะนะหรือเผลอๆอาจจะตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาหรือว่าหายตัวไปเลย
เพราะเหลือแต่กระดูก แล้วก็ของเหลว ในร่างกายที่ เปลือเปื้อน
หรือว่า อยู่ในสภาพของ เลอะเทอะอยู่ในพื้นที่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
คือถ้านับจากสิบห้าสิงหาคมนี้ก็ยี่สิบเอ็ดวัน นะ ค่ะ
ขณะที่จุดที่เป็นรองเท้าที่มีรูคล้ายกระสุนเนี่ยนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าเป็นรอยกระสุนปืน
หรือว่าปืนกับดักสัตว์ที่เป็นปืนผูกที่ชาวบ้านเขาเรียกเนี่ยใช่หรือเปล่า
วันนี้จะส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
จะได้รู้สาเหตุการเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวคืนนี้ส่งไปเลย
ตอนนี้เอาศพลงมาเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ในส่วนของญาติเนี่ยนะฮะ ที่จะยืนยันตัวตนว่าเป็นพรานเก่งนะครับแล้วก็ไม่ติดใจการตายเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาตำรวจบอกนะครับ
จำเสื้อผ้าได้จำรองเท้าจำปืนได้เนี่ยฮะปืนกระบอกเนี้ยที่อยู่ใกล้ใกล้กับศพที่เป็นโครงกระดูกเนี่ย
ตรงนี้ไม่มีปัญหา ญาติก็ไม่ติดใจการตายอันนี้ก็ไม่มีปัญหาตำรวจบอกแต่ในทางคดีตำรวจก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัยตามขั้นตอน
นั่นก็คือส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด เก็บหลักฐานตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากญาติพี่น้องจากครอบครัวแล้วเอาไปเปรียบเทียบกันให้ชัด
ร่องรอยการเสียชีวิตเอาให้ชัดเจนมีการทำร้ายร่างกายมีการต่อสู้อะไรอย่างอื่นอีกไหมกระสุนรูที่เจอ ใช่กระสุน
หรือเปล่าหรือแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ภรรยาของพรานเก่งครับนางสาวอุมากลิ่นเอี่ยมวันนี้เดินทางไปทำธุระที่
ชัยนาธนะครับแต่เราก็ถามไปนะครับนี่เป็นภาพเก่าที่คุณกิติศักดิ์เคยลงพื้นที่แล้วก็คุยกับภรรยาของพรานเก่งนะฮะ
แต่วันนี้ภรรยาพรานเก่งอยู่ที่ชัยนาธนะครับ บอกกับเราว่าพอทราบข่าวจากญาติญาติเนี่ยว่าเจอพรานเก่งแล้วเนี่ย
แต่ว่าเสียชีวิตแล้ว ก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากกำลังจะรีบเดินทางกลับมาที่ชลบุรีนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องมาจัดการเรื่องการรับศพสามีแล้วก็นำศพสามีมาบำเพ็ญกุศลด้วย ค่ะ อีก
หนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมที่คุณภาคภูมิบอกไว้เมื่อสักครู่นะคะว่าเอ๊ะหมอปลาว่าไงเพราะว่าก่อนหน้านี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีก็เคยลงพื้นที่ไปช่วยหาพรานเก่งเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็บอกลักษณะคือบอกว่าพรานเก่งเนี่ยไม่ได้อยู่ในป่าแล้วให้ครอบครัวไปตามหาที่บ้านเพื่อนอะไรประมาณนี้
กลายเป็นว่าครอบครัวของพรานเก่งเนี่ยเกิดความไม่พอใจตอนนั้นนะคะเพราะลักษณะคำพูดของหมอปลาเนี่ยพูดไม่ตรงกับความคาดหวังของครอบครัว ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ยืนยันว่ามีการพบศพพรานเก่งแล้วเนี่ยนะคะหมอปลาเราไปถามเหมือนกันหมอปลาบอกว่าก่อนอื่นเลยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพรานเก่งแต่ครับ จนถึงขณะนี้ก็ยังสัมผัสไม่ได้เลย

ซึ่ง มันเกิดจากการที่ตัวพรานเก่งเอง โดนอาวุธที่พรานทั้งหลาย เอาไว้ฆ่าสัตว์ และอาวุธที่พวกคุณผูกกันไว้ มันกลับมาฆ่าตัวเราเอง
ตรงนี้ครับมันถึงไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ว่า อ่ามันจะจะสัมผัสได้ว่าเขายังปกติอยู่ก็เหมือนตายแต่วิญญาณยังไม่ตาย
แต่อาวุธชิ้นนั้น มาย้อนกลับมาหาตัวเรา
นี่แหละครับเขาเรียกว่าการตายแบบการผูกพันธนาการ
มันถึงไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ว่าวิญญาณพรานเก่งเนี่ยตายหรือไม่ตาย
ซึ่งวันนี้ ผมก็บอกแล้วว่าผมก็ยังสัมผัสได้ว่า เหมือนเขายังไม่ตาย
ซึ่งผมไม่เคยคิดประเด็นว่าหมองูจะตายเพราะงู
จะตายเพราะด้วยฝีมือของพวกอาวุธที่ตัวเองใช้ล่าสัตว์ไงครับ
แม้กระทั่งวันนี้ก็ยังสมัยว่า ตายเหมือนไม่ตาย
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้วิญญาณพรานเก่งไปผุดไปเกิดก็ต้องมีการปลดปล่อย
ต้องแก้การผูกพันธนาการ เพราะอย่างที่อาศพที่ข้อเท้าเห็นไหมฮะ
มันมีผ้ามัดไว้ แสดงว่าเขาโดนปืนผูกยิงตรงข้อเท้า
ที่จะ นี่ฮะที่หมอปลาบอกนะฮะหมอปลาบอกว่า
ก็ลักษณะนี้พรานเก่งอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตแล้วก็ได้
อันนี้ที่หมอปลาพูดนะตามที่เขารู้สึกสัมผัสอะไรได้เนี่ย
ต้องมีคนไปทำพิธีให้ในการปลดปล่อยนะครับ
แต่ถ้าทางญาติญาติทางครอบครัวของพรานเก่ง ไม่มีใครไปทำให้หรือว่า หาใครไปทำให้ไม่ได้เนี่ย
ก็พร้อมจะเดินทางไปทำพิธีให้นี่อันนี้หมอปลาพูดเอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับช่วงที่หาพรานเก่งอยู่เนี่ย
ทีมข่าวของเรานะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเคยคุยกับนักปฏิบัติธรรมคนหนึ่ง
ชื่อว่าคุณโรสนะฮะ บอกว่านั่งสมาธิแล้วเห็นว่าพรานเก่งเสียชีวิตไปแล้ว
ในช่วงเวลานั้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ก็เจอว่าพรานเก่งเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วจริงๆนะครับ
คุณโรสได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกครั้งนะครับหลังจากสิ่งที่ได้พูดเอาไว้จริงเนี่ยนะ
เธอบอกว่าคือตอนนั้นที่พูดเอาไว้เนี่ยตอนที่นั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็ดูให้เนี่ย
แล้วก็เห็นว่าพรานเก่งเสียชีวิตไปแล้วจากการตกหน้าผาหรือว่าการตามล่ากวางตามล่าสัตว์
แล้วก็ไปมีศพอยู่แถวแถวป่ารกทึบ ซึ่งตรงเนี้ย บอกว่าเดี๋ยวจะเจอศพเนี่ยก็สักประมาณ
หลังยี่สิบเก้าสิงหาคมไปแล้วถึงจะเจอศพเนี่ยวันนั้นเราคุยก่อนยี่สิบเก้าสิงหาคมนะ
คุยตั้งแต่ช่วงที่เขาหากันแรกแรกอะ วันนี้มันเป็นอย่างนี้
ก็คือเจอศพจริงอยู่ในป่าที่แบบรกทึบสูงเข้าไปถึงเอวอะย่านะครับ
คุณโรสบอกว่าก็ไม่ได้อยากให้ใครมาบอกว่าโอ้โหเธอเป็นนักปฏิบัติธรรมที่แม่น
ที่อะไรอย่างนี้ไม่ต้องการเลยนะครับไม่ต้องการคุยโมโอ้อวดสำแดงอิทธิฤทธิ์อะไรทั้งสิ้น
เธอก็เป็นเพียงนักปฏิบัติธรรม ที่ชอบนั่งสมาธิ เวลามีคนบอกให้นั่งสมาธิช่วยดูให้หน่อย
เห็นอะไรที่พอจะบอกได้พอจะช่วยเหลือกันได้เธอก็จะบอกเธอก็จะช่วยนะครับ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ตอนนี้ สงสารครอบครัวพรานเก่งมากนะครับ ค่ะ
แล้วก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยที่เหน็ดเหนื่อยขึ้นไปค้นหากันตั้งหลายวัน
แล้วหากเป็นคนในครอบครัวเนี่ยนะตอนที่ยังหากันไม่เจอเนี่ยเธอก็เข้าใจ ว่าเป็นใครใครก็อยากรู้
คือถ้ามันหาไม่เจอเนี่ยโอ้โหมันจะแบบ ร่องลอยหาเหตุผลไม่ได้มันก็จะติดค้างอยู่อย่างนี้นี่แหละ
แต่พอรู้แล้วเออว่าเป็นตายร้ายดียังไง มันก็จะได้ รู้กันไปว่าเออตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
ขอพูดหรืออะไรในส่วนใครทั้งสิ้นแต่วันนี้นี่พี่แค่พูดในส่วนของพี่
ส่วนที่พี่เห็นและพี่ช่วยแล้วก็พี่พี่ทำแค่ว่าพี่อยากได้ได้บุญ
แล้วก็แค่ให้รู้ว่าคนเราในจิตสัมผัสถ้าเรารู้จริงมันไม่จำเป็น
ถ้าเราจิตเราบริสุทธิ์แล้วเรามีธรรมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เห็นได้
แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ใช่เป็นการนิมิตแต่เป็นการนั่งสมาธินะคะ